วันนี้พระมหาสมปองตาลปุตโตพระลูกวัดสร้อยทองในพื้นที่กรุงเทพเนี่ย
ทำพิธีลาศิกขาหรือว่าศึกเรียบร้อยแล้ว ใช่ค่ะ
หลังจากที่พระมหาสมปองก็แจ้งกันมาสักพักใหญ่แล้วล่ะว่ายี่สิบเก้าธันวาคมนี้เนี่ย
วันนี้เนี่ยจะทำพิธีศึกนะฮะก็ถือเลิกในเวลา สิบสามนาฬิกาเก้านาทีนะครับ
วันนี้ทำพิธีศึกที่วัดบางโพย่านบางซื่อในกรุงเทพ
หลังจากที่ก่อนหน้านี้มีกระแสข่าวว่าจะไปศึกที่วัดสาเกตก็มีนะฮะ

นี่คือภาพในช่วงพิธีลาศิกขาของอดีตพระมหาสมปองนะฮะ
ตอนนี้คือนายสมปองนครไทยส่งแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ

สมโภชเขานะครับ สึกแน่นะ

เอาละอะจากนั้นไปเปลี่ยนชุดมาได้ทีนี้

ข้างหลังหมด
ก็ผ่านพ้นพิธีศึกเรียบร้อยนะฮะ
จากนั้นก็เปลี่ยนชุดเป็นคารวาส
นายสมปองนครไทยสงศ์วัยสี่สิบสามปี ค่ะ

หลังจากศึกเสร็จก็จะเรียกกันเป็นทิศ
อ่านี่ทิศสมปองนะครับ
นี่ด้านหลังพระประธานในโบสถ์นะฮะ

จากนั้นจะมีการทำพิธีต่อนะ
พระมหาสมปองหรือว่าอดีตพระมหาสมปอง
ใส่เสื้อพื้นเมืองไทยคอนศาล
ของทางชายภูมิที่เป็นบ้านเกิดนะครับ

ก็มีผู้ที่มาช่วยด้วยนะครับ

ทิศสมปองก็มาทำพิธีต่อนะครับท่านผู้ชมครับ
หลังจากทำพิธีต่อจนเสร็จสิ้นเรียบร้อย

ก็เปลี่ยนเสื้ออีกครั้งหนึ่งนะฮะ
ใส่เสื้อยืดสีขาว
มีอักษรสีแดง

แล้วก็ถ่ายรูปเป็นที่ละลึก
ร่วมกับผู้ที่มาร่วมพิธีลาศิกขา
แม่ปองนี่ก็จะเป็นชื่อของหลากหลายผลิตภัณฑ์นั่นแหละ ใช่ก็เปลี่ยนชื่อเพจ Facebook แล้วไง อืม ใช่ค่ะ ก็ต้องจับ ใช่ครับ โอ้เดี๋ยวจะมีอีกหลายอย่างเลยนะ เดี๋ยวรอดูกันแล้วกัน

คือทางอดีตพระมหาสมปองยังไม่ได้ให้สัมภาษณ์อะไรนะครับ

นะจะไปคุยกับพี่หนุ่มกัญชัยหน่อย
ในรายการโหนกระแสด้วยนะครับสิบห้านาฬิกาก็ ให้ สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนยกต้น มะละกอ
พระมหาสมปองตาลปุตโตหรือในวันนี้ก็คือ
นายสมปองนครไทยสงฆ์หรือว่าทิศสมปองเนี่ย
มีภูมิลำเนาเป็นชาวชายภูมินะครับ
เกิดเมื่อสามพฤศจิกายนปีสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ดปัจจุบันอายุสี่สิบสามปี
เป็นลูกคนเล็กจากจำนวนพี่น้องทั้งหมดเจ็ดคน
อุปสมบทเป็นพระเมื่อปีสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ดนะฮะ ทั้งหมดนี่ก็โอ้โหร่วมสามสิบปีได้เนาะนะ ค่ะ
ที่บวชนะครับตอนบวชได้รับฉายาตาลปุตโต
แปลว่าบุตรของนางตานนะตานก็คือชื่อของคุณแม่ของอดีตพระมหาสมปอง
จำพรรษาอยู่ที่วัดสร้อยทองทั้งสิ้นยี่สิบสามพันศา
ก่อนลาศิกขาในวันนี้นี่นะครับ คือย้อนไปเมื่อเช้าเนี่ยเพจแม่ปองก็ได้โพสต์คลิป
วีดีโอพระมหาสมปองเมื่อเช้ายังเป็นพระอยู่นะฮะศึกเมื่อสิบสามนาฬิกาเก้านาที
ตอนนั้นไปทำภารกิจสุดท้ายก่อนลาศิกขาไปแจกถุงยังชีพต้านภัยหนาว
ที่วัดแห่งหนึ่งที่อำเภอฮอตจังหวัดเชียงใหม่ แล้วได้โพสต์คลิปบรรยากาศบนเครื่องบินด้วย
บอกบรรยายเอาไว้บอกเมฆฟ้าเมฆสวยฟ้าใสในวันลาศิกขา อีกมุมหนึ่งก็ใจหาย
อีกไม่กี่ต่อมาก็จะมีคนใส่เสื้อแม่ปองนะแล้วก็เสื้อท้องถิ่นไทยคอนสารชัยภูมิ นะฮะ
ซึ่ง ในภาพนี้เขาบอกถ้าสังเกตดีนี่ จะเหมือนกับ สะท้อนพระมหาสมปองอยู่
เพจแม่ปองได้โพสต์ข้อความบอกว่าขอบคุณสามสิบปีในวงการสงฆ์
ขอเป็นอุบาสกยอยกพระพุทธศาสนา อุปถัมภ์พระเถรานุระ พระเถรานุเถระ
พระหนุ่มเนรน้อยส่งเสริมการเรียนบาลีไปตลอดชีวิตของแม่ปองครับผม
ส่วนอดีตพระมหาภัยวันหรือว่าทิศไพรวันนี่ฮะอดีตพศรุ่นน้องที่วัดสร้อยทอง
บอกว่าศึกก่อนเป็นรุ่นพี่ศึกที่หลังเป็นรุ่นน้อง
งั้นพวไพรวันก็ต้องเป็นรุ่นพี่
ใช่ฮะศึกมาก่อนนะพศสองพศตอนนี้ก็ศึกมาเรียบร้อยหมดแล้วฮะ ครับอืมค่ะ